มีเหตุการณ์ที่หญิงอายุห้าสิบเก้าปีคนหนึ่งไปขอคืนดีอดีตสามีนะครับ
แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับแล้วก็มีปากเสียงกัน
หญิงคนนี้ก็เลยประชดด้วยการเข้าไปนั่งในรถยนต์ของอดีตสามี

แต่ว่าสุดท้ายแล้วทนไฟคลอกอยู่ในรถไม่ไหวนะครับ
ต้องวิ่งหนีออกมาโชคดีที่ชาวบ้านมาช่วยกันไว้ได้ทัน

ขณะพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือนางสาวจิราพรใจเย็น
อายุ ห้าสิบเก้า ปีออกจากเพลิงที่กำลังลุกไหม้

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสามทับสอง
แขวงบางนาเหนือเขตบางนากรุงเทพมหานคร
โดยหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เร่งควบคุมเพลิง
ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการทำงาน
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบ
ส่วนนางสาวจิราพรถูกไฟลวกที่ผิวหนังชั้นนอกบริเวณร่างกายขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอาการ
การสอบถามทราบว่าคืนวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงผู้บาดเจ็บได้เดินทางไปหาอดีตแฟนเก่าที่เลิกรากันไปนานกว่าสามปีเพื่อขอคืนดีแต่ฝ่ายชายไม่ยินยอม
จนเกิดมีปากเสียงกันขึ้น
ต่อมาทำให้ฝ่ายหญิงน้อยใจก่อนจะเอากระเป๋าสะพายของเธอ
แขวนไว้บริเวณรั้วข้างบ้าน
และได้เดินเข้าไปนั่งในรถของอดีตแฟนเก่า
เวลาผ่านไปไม่นานพบว่าที่รถมีแสงเพลิงลุกไหม้ขึ้นมา

และได้เปิดประตูออกจากตัวรถแล้วฟุบลงกับพื้น
จากนั้นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยเหลือ

และเป็นคนช่วยเหลือหญิงคนดังกล่าวเล่าว่า
คืนวันเกิดเหตุเพื่อนบ้านได้ยินเสียงเหมือนไฟไหม้
เขาจึงขับรถไปดูและเห็นเพลิงกำลังลุกไหม้
จึงพยายามหาทางช่วยเหลือ

มีผู้หญิงสี่ห้าคนตะโกนไฟไหม้รถ
ผมก็รีบขี่มาจอดปุ๊บก็เห็นไฟลุกไหม้รถ
แล้วก็เดินเข้ามาดูไฟมันแรง
แล้วผู้หญิงดิ้นอยู่หน้ารถนอกรถเนี่ยนอกรถเลย

เขาก็ดิ้นแล้วผมก็จะเข้ามาเข้าไม่ไหวไฟมันแรง

เขากิ้งของเขาไปกิ้งเขาค่อยเขยิบเขาไม่ไหว
พอถึงประตูนู้นผมก็มาอุ้มให้เพื่อนอีกคนมาช่วยกันอุ้ม
อุ้มไปนอนตรงเกือบทางโค้งแล้วก็มีรถพยาบาลรถอะไรมาช่วยกัน
สภาพร่างกายเขานี่เป็นยังไงบ้าง
เนื้อติดมือก็อุ้มอุ้มเนื้อเนื้อเขาหลุดติดมือ
ก็ต้องช้อนช้อนตัว ช่วยกันสองสามคน
เช่นเดียวกับนางนภาตองอ่อนที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆจุดเกิดเหตุ
ได้เล่าถึงวินาทีที่ผู้บาดเจ็บนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้นหน้าบ้านของเธอ
โดยเธอได้พยายามเรียกคนให้ช่วยเหลือ
และรีบบอกให้คนในบ้านไปช่วยกันดับไฟ
เขาดิ้นจากตรงนั้นตรงนั้นน่ะดิ้นเลยดิ้นดิ้นดิ้นดิ้น
เราเอาตายแล้วใครจะช่วยมั้งเนี่ย
ได้มีคนมาช่วยกันช่วยกันแล้วก็เขาก็อุ้มไป
ถ้าไม่อุ้มเขาคงจะสลบนะมันร้อน
ร้อนไหมเรายังรู้สึกไหมเราอยู่ตรงนี้นะครับ
เราตรงนี้แต่เราก็ร้อนไม่มาก
แต่คือคุณป้าเห็นไฟลุก
เห็นโหตอนที่ลุกท่วมมันน่ากลัว
เพราะเราเป็นห่วงบ้านที่บ้านมีคนพิการอยู่คนด้วย

หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ได้ลงพื้นที่มาเก็บรายละเอียดแล้ว
ส่วนการสอบปากคำต้องรอผู้บาดเจ็บหายดีเสียก่อน
จึงได้สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง

อาจจะต้องรอทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันให้ได้เสียก่อน
ว่ามูลเหตุในครั้งนี้เกิดจากสาเหตุใดกันแน่
และมีความประสงค์เอาผิดกันหรือไม่เพราะถือเป็นเรื่องในครอบครัว
นฤทธิ์ บุญนิ่ม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน